คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์กรณีที่มีคนที่ไปอ้างว่าเป็นตัวแทนเจ้าของลิขสิทธิ์
ล่อซื้อให้เด็กทำกระทงแล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวผิดกฎหมายลิขสิทธิ์
ล่าสุดเมื่อวานนี้โดนย้อนสอนกลับแล้วนะคะสำหรับคนที่บอกว่าอ้างตัวเป็นตัวแทน
เมื่อวานนี้หอบหลักฐานต่างค่ะไปแจ้งความเอาผิดกับคนที่อ้างตัวว่าเป็นตัวแทนเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะคุณ

ปรากฏว่ามีอีกสิบเอ็ดคนที่ตกเป็นเหยื่อที่ตกเป็นผู้เสียหาย

ไปแจ้งความคุณดูนะเมื่อวานนะ
ไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ข้อหาด้วยกันข้อหาแรกคือกันโชคทรัพย์

พาไปที่ห้องลักษณะคือเป็นห้องมืด

แล้วก็เค้นถามแล้วก็มีการเจรจากลายเกลี่ย
กระทั่งน้องยอมจ่ายเรื่องของค่าปรับให้ห้าพันบาท
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

ก็เลยลงพื้นที่ไปที่สพเมืองนครราชศรีมานะคะ
ไปสอบถามไปคุยกับผู้ปกครองของน้อง

เนี่ยคุณผู้ชมคนนี้ก็เป็นผู้ปกครองของน้องเนี่ยนะคะ
ไปด้วยน้องคือคนที่คาดปากอายุสิบห้าปี
เรื่องนี้ก็กระแสสังคมตีกลับมาเยอะว่า
ลักษณะแบบนี้ทำได้ไหม
คนที่อ้างตัวว่าเป็นตัวแทนเจ้าของลิขสิทธิ์
แล้วบอกว่าไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับน้องเนี่ย

เมื่อวานนี้รองพบตรบอกว่า
กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเคยมีชุด
ของคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาแล้วว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย คือคนที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทนบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยทำแบบนี้ ไม่ได้คุณไม่ใช่เป็นผู้เสียหายเพราะอะไรเพราะคุณไปจ้างเด็กจูงใจเด็กล่อซื้อให้เด็กทำกระทงที่เป็นตุ๊กตารูปลิขสิทธิ์ต่างๆ
ลักษณะแบบนี้ คือคุณไปล่อให้เด็กทำผิด แล้วคุณก็ไปตลบหลังเขา โดยการไปจับกลุ่มลักษณะแบบนี้รองผบตรบอกว่ามันเคยมีชุดคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาแล้วคุณไม่ใช่ผู้เสียหายตามกฎหมายหรือตามนิตินัยเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะแจ้งคอืม อืม วามดำเนินคดีกับน้องได้ แล้ววิธีการเรียกเงินวิธีการเรียกรับเงิน ครับ

วันนี้ท่านอยู่ต่อที่โรงพักเมืองนครราชศรีมานะคะ
เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับผู้เสียหายที่โดนผู้ชายคนนี้
กระทำลักษณะเดียวกันอีก ยี่สิบสอง คนด้วยสักประมาณ เก้าโมง
ต้องบอกว่าเมื่อวานมันมีข้อมูลหลายภาคส่วนสับสนเหมือนกันว่า
สรุปว่าบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์มีการตั้งตัวแทนไหม

มีหนึ่งคนคือนายประจักษ์โพธิผล
เป็นผู้ที่ร่วมไปจับกลุ่มเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าปีนี่แหละ
เขาบอกว่านี่นะเขาเอานังสือมอบอำนาจ
จากบริษัทลิเวอร์เช็คจำกัดนะฮะเข้าชี้แจงกับสื่อมวลชน
ยืนยันเลยนี่บริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่
ได้มอบอำนาจมาจากเจ้าของลิขสิทธิ์ในประเทศญี่ปุ่น
ให้ตัวเขากวดขันและปราบรามการละเมิดลิขสิทธิ

ส่วนกรณีเด็กหญิงอายุสิบห้าปีก่อนจะเข้าจับกลุ่ม
เนี่ยนะฮะเขาก็เลยให้เพื่อนร่วมอาชีพ
ได้ส่งข้อมูลของคู่กรณีให้ตรวจสอบ
แล้วก็ไปเปิดดูในเฟซบุ๊กก็คือ
จากเมื่อวานที่เราเคยได้บอกเฟซบุ๊คไปคือในนั้น
นะฮะในนั้นที่คนในโซเชียลเขาไปขุดคุยกันมาแล้วก็เปิดเผยคือ
เป็นเพื่อนร่วมอาชีพของเขา
ส่งข้อมูลให้เขาดู เออก็เลยเปิดดูในเฟซบุ๊คพบว่า นันกิ่งเพชร
ก็มีลงรูปภาพตัวอย่างสินค้าจริงนี่นะ
ต่างที่เป็นตุ๊กตาลิขสิทธิ์จริงตั้งแต่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
คือนายประจักษ์ให้นายนันไปตรวจสอบในโซเชียลในเฟซบุ๊คของน้อง
ในนั้นกิ่งเพชรตามชื่อในเฟซบุ๊กก็เลยส่งภาพนี้มาให้กับนายประจักษ์คนนี้ ค่ะ
ก็เลยเข้าไปดูเพราะว่ามันมีภาพตัวอย่างที่เป็นการ์ตูนจริง
ซึ่งเป็นบริษัทถือลิขสิทธิ์อันนั้นอยู่

ตั้งแต่สิบตุลาคมจนกระทั่งไปจับกลุ่มสามพฤศจิกายน
แต่เมื่อพบว่าเป็นเด็กผู้ปกครองก็เลยไปขอเจรจาก่ายเกลี่ย
ก็เลยยอมถอนแจ้งความแล้วก็เอาเงินค่าเสียหาย ห้าพัน บาทไป

ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนสั่งทำหรือล่อซื้อ

แต่เขาไม่เปิดเผยว่าเท่าไหร่
ไม่เปิดเผยว่าส่วนเงินค่าปรับที่จะส่งให้กับบริษัทเท่าไหร่และเขาได้เท่าไหร่

เขาไม่ได้ล่อซื้อแต่มีภาพในเฟซบุ๊คว่าน้องเขาลงเอาไว้จริง

คุณเช็คเบอร์โทรศัพท์ผมได้เลยว่าผมเป็นล้อซื้อหรืออะไรไหม
การที่การทำซื้อเขาตรวจสอบเป็นรายเดือนก่อน
ที่จะมาตั้งแต่วันที่น้องเขาลงโปรไฟล์ตั้งแต่วันที่สิบ
แล้วมีคนส่อง เฟสเขาดูว่าโอเคจะจำหน่ายจริงนะครับ
ต่างคนก็ต่างจอยงานกันนะครับ
พอจอยงานปุ๊บเขาก็ถามพี่ตัวนี้ละเมิดลิขสิทธิ์พี่ไหม
เขาทำซ้ำขึ้นมาผิดผิดของพี่ไหม
ถ้าผิดผมก็ไปแจ้งความร้องทุกข์ผมก็แคปหน้าออกมา
ผมไม่ได้ไปสั่งจองไม่ได้สั่งซื้อนะครับ
ดูในรูปโปรไฟล์แต่ละคนที่ทำอะมันไม่ใช่นะครับ
ผมเป็นคนที่พูดจริงแต่ถ้าตอนนี้ผมถึงออกมา

ตัวนั้นจริงเพชรเนี่ยผมจะพูดได้เดี๋ยวเพราะเขาทำงานกับอีกบริษัทหนึ่ง
แต่คือบริษัทของเขาจะจอยกันว่าพี่มีตัวนี้ของพี่ไหมตัวนี้เขามีตัวของเขาไม่มี
เราก็จอยงานกันมาแต่เรื่องอย่างอื่นผมไม่ได้สนใจ

ไหนนายประจักษ์พูดถึงชื่อของคนชื่อนันกิ่งเพชรมาแล้ว

นันกิ่งเพชรเนี่ยนะเคยเป็นพนักงานของบริษัทหนึ่ง
ที่เขาดูแลลิขสิทธิ์การ์ตูนเรื่องวันพี

เคยเป็นและไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะคะ
เป็นฟรีแลนซ์เรื่องนี้ตัวบริษัทออกมาแฉเองเลยนะคะ

คือเขาเคยโชว์บัตรไงว่าเขาทำงานอยู่ที่บริษัทนี้
ที่ดูแลลิขสิทธิ์เรื่องของการ์ตูนวันพีช
หลายคนก็งงว่าแล้วไปยุ่งอะไรกับการ์ตูนลีลักคุมะ
ใช่ ลีลาคุมะนี่มันคนละอันกันเลยคือเขาบอกว่านายนันคนนี้เป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
เคยทำงานเป็นพนักงานฟรีแลนซ์จับลิขสิทธิ์การ์ตูนวันพีช
ซึ่งปัจจุบันไม่ได้ทำแล้ว
และใบมอบอำนาจช่วงที่ให้นายนันไปจับลิขสิทธิ์เนี่ย

และไม่ได้ต่อมาหลายเดือนแล้ว
อันนี้ผู้บริหารของบริษัทเป็นคนชี้แจงเองนะคะว่า
ผู้ชายคนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทของเขาที่ถือลิขสิทธิ์ดูแลเรื่องการ์ตูนวันพีช
แล้วนันไปทำหน้าที่นี้ในตำแหน่งอะไรอะ

นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
คือเมื่อวานนี้นายกพูดก็เป็นประเด็นนะว่าลักษณะการล่อซื้อกับล่อจับเนี่ย
พฤติกรรมมันต่างกันล่อซื้อเนี่ยคือ
มันมีความผิดอยู่แล้วแล้วไปล่อซื้อลักษณะคือล่อซื้อยาบ้า
เพื่อที่จะได้จับให้ได้คาหนังคาเขาทั้งเจ้าตัวแล้วก็หลักฐาน
ถูกต้องล่อซื้อเพื่อหาหลักฐาน
แต่ล่อจับเนี่ยคือความผิดมันยังไม่เกิดขึ้น
แล้วคุณไปล่อจับด้วยการจูงใจด้วยการไปจ้างให้เขาทำความผิดเนี่ย
อันนี้นายกบอกทำไม่ได้อันนี้เป็นฐานข้อหาคือกันโชคทรัพย์
แล้วนายกมอบหมายบอกว่าคนที่เกี่ยวข้องต้องตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
เอาให้หนักทั้งขบวนการเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับการละเมิดลิขสิทธ
แต่เรายิ่งไม่เห็นด้วยกับการที่ไปแอบอ้างแล้วก็ไปรังแก่เด็กอันนี้